มีเรื่องที่สืบเนื่องมาจากวันแม่ที่ผ่านมานะครับเมื่อสิบสองสิงหาคม
มีน้องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบสี่ปีอยู่ที่อายุทยา
อุตส่าห์เก็บเงินมาซื้อเป็นพวงมาลัยที่เขาใช้แบงค์ใช้ธนบัตรมาพับอะ
เป็นดอกไม้เป็นดอกมะลิอย่างนี้
กะว่าจะไปให้คุณแม่นะครับจะได้เซอร์ไพรส์นะครับ
แต่ทีนี้พอเอาออกมาดูเอามาให้แม่ที่บ้านเนี่ย
มันมีแบงค์ปลอมปนมาด้วย
มันไม่ตรงกับราคาที่กำหนดกันไว้
แม่ก็เลยพาลูกสาวมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
ลูกสาวอายุสิบสี่ปีนะครับแล้วก็แบงค์ปลอมเป็นแบงค์ยี่สิบบาทห้าใบนี่ฮะ

วันนี้เจอตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอดูนะฮะว่าเขาให้เหตุผลว่ายังไงแม่ค้าคนนี้
แต่ลูกสาวเนี่ยบอกว่า เห็นคนโพสต์ขายพวงมาลัยดอกไม้ที่พับมาจากแบงค์
คือช่อนึงเนี่ยสามร้อยสี่สิบบาทบอกว่าจะมีแบงค์ยี่สิบ สิบห้าใบเอามาพับ
แบงค์ยี่สิบสิบห้าใบก็สามร้อย ค่ะ เท่ากับว่าคิดค่าพับค่าทำเนี่ยสี่สิบบาท
เธอก็เก็บเงินเลยเก็บเงินค่าขนมจากที่แม่ให้ไปโรงเรียนเนี่ยนะแม่
ให้ไปวันละสามสิบบาทเนี่ยเธอเก็บวันละยี่สิบกินแค่สิบบาท
แล้วก็ทอดไข่กินเป็นอาหารอะไรแบบเนี้ยพยายามอดข้าวอดขนมเพื่อจะเก็บเงินมา
เอามากราบแม่เอามาเซอร์ไพรส์แม่แม่ได้พวงมาลัยมาปุ๊บแม่ก็โอ้โหดีใจจังเลย
เอาลองแกะแบงค์มานะจากที่แบงค์ที่พับพับเนี่ย
ปรากฏว่าแบงค์ยี่สิบบาทที่ต้องมีสิบห้าใบเนี่ยมันมีแค่ห้าใบ
มีแค่สิบใบนะครับแล้วห้าใบเนี่ยเป็นแบงค์ปลอม
นั่นเท่ากับว่าจำนวนเงินมันหายไปหนึ่งร้อยบาท หายไปหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ก็เลยมาร้องสื่อมวลชนแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจด้วยนะฮะ
แม้กระทั่งเด็กเหรอคะยังไม่ได้แจ้งความนะแค่ไปบอกกับเจ้าหน้าที่เอาไว้
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มตัวแม่ค้าขายพวงมาลัยแบงค์ปลอมนี้ได้แล้วนะครับ
อายุสามสิบปีนะครับคนนี้ฮะชื่อว่านางสาวจินพัฒน์
เธอก็เป็นชาวพระนครศรีธุยานี่แหละนะครับ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้หลอกเด็กนะคุณรัชพรคือวันเกิดเหตุเนี่ยมีเด็กคนนึงเหมือนกัน
เขามาขอให้ช่วยทำพวงมาลัยให้หน่อยค่ะเป็นแต่ว่าสั่งเป็นแบงค์ปลอมเลย
บอกให้เอาแบงค์ยี่สิบปลอมมาทำ อ่าแล้วคุณไปหาแบงค์ปลอมมาจากไหนคะเนี่ย
อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะแต่ว่าน้องคนนั้นเนี่ยที่เขาสั่งเนี่ยเพราะเขาไม่มีสตางค์
แต่เขาก็อยากซื้อพวงมาลัยแบงค์ให้แม่ ก็เลยบอกแม่ค้าว่าเอาแบงค์ปลอมนะแบงค์ปลอมเลย
แล้วบังเอิญน้องสิบสี่ปีคนนี้เขาก็สั่งเข้ามาเหมือนกัน แต่เขาสั่งแบงค์จริง
เขาสั่งแบงค์จริงแต่หยิบให้ผิด หยิบให้ไปผิด อ๋อหยิบผิดพวง
หนูจะบอกว่าหนูไม่ได้ตั้งใจเพราะว่ามันสลับกันไปพี่
แต่พอเรารู้พอเรารู้เรื่องเมื่อวานก็คือเราพยายามที่จะขอเลขบัญชี
แต่เขาไม่ยอมให้เลขบัญชีเราเขาบอกว่าให้สามพันเขาก็ไม่เอา
อืม แต่ น้องรู้แต่ น้องรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่น้องทำคือเป็นแบงค์ปลอม แต่เราเรา
เออคือรู้ค่ะเพราะว่ามันมีอีกเจ้านึงที่สั่งมาเหมือนกัน
แต่อันนี้หนูก็หนูก็รู้สึกว่าเราก็ผิดอะ

ก็เอาเป็นว่าตำรวจเขาไม่ปากใจเชื่อครับ

แต่ว่าแม่กับน้องที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
บอกว่าก็ให้อภัยก็แล้วกัน
เอาเป็นว่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำบันทึกลงเอาไว้
ทำประวัติเอาไว้ว่าอย่าไปก่อเหตุแบบนี้อีก
แต่ครั้งนี้ ให้อภัยก็แล้วกัน
ก็ถือว่าก็ยังโชคดีที่ผู้เสียหายเขาให้อภัย
เวลาได้โอกาสเราก็ต้องปรับตัวนะคะ
หลายเรื่องนะแบงค์ปลอมเอามาใช้แบบนี้ไม่ได้นะฮะ